นาทีนะครับติดตามข่าวเช้าไทยรัฐกันต่อนะครับ
คุณผู้ชมก็ร่วมคุยกันหน้าจอนะครับที่ไลน์แล้วก็ในเฟซบุ๊คไลฟ์
กับทุกประเด็นนะครับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร
ก็ส่งเข้ามารวมทั้งเรื่องของสภาพอากาศด้วย
เป็นห่วงชาวเชียงใหม่ที่มีฝุ่นควันเยอะมากตอนนี้นะครับ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมคะเหตุการณ์บางเหตุการณ์เนี่ย หลายคนคิดไม่ถึงนะว่ามันจะเกิดขึ้น
คือจินตนาการก็นึกไม่ออกว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
แต่มันก็เกิดขึ้นจริงที่นครนายกค่ะ
มีผู้ชายวัยกลางคนคนหนึ่งนะเขาออกไปหาปลาตามลำห้วย
จับปลาหมอมาได้ขนาดประมาณสามนิ้วนะคะ
จับมาได้เสร็จปุ๊บเอ้าเหลือไปเห็นปลาอีกตัวนึงอยากจับเหมือนกัน
แต่มือไม่ว่างทำยังไงเขาเอาปากอะค่ะ
ฆ่าปลาตัวแรกที่จับได้เพื่อจะไปดับปลาอีกตัวนึง
แต่โชคไม่ดีค่ะปลาตัวที่คาบอยู่เนี่ยมันดิ้นหลุดลงไปในคอ

โอ้โหแล้วปลามันยังเป็นเป็นอยู่ไง ใช่
แล้วปลาหมอคุณมันขี้มันคมมากนะ

หนุ่มหาปลาชะตาขาดนึกเสียดายปลาหมอเพื่อจะจับปลาไว้อีกตัว
แต่ปลาหมอเกิดลื่นไหลติดคอดับอนาถ
อันนี้คือแคปชั่นที่เขาเขียนเอาไว้นะคะ

ปลาหมอมีขนาดสามนิ้วครึ่งค่ะ

เขาต้องผ่าออกมาจากหลอดลมของนายอุทัย
งามวาจาวัยสี่สิบเอ็ดปีผู้ตาย
ทีมข่าวทรัฐทีวีเราลงพื้นที่นะคะ
ไปดูเลยที่คลองห้วยน้ำขาวในตำบลนาหินลาดในอำเภอปากพลี
จุดนี้คือจุดที่นายอุทัยลงไปจับปลาค่ะ
ไปเจอกับนายหน่องหน่อยธาตุธนงวัยห้าสิบเจ็ดปี
ชาวบ้านที่ลงไปหาปลาพร้อมกับนายอุทัยนี่แหละ

กำลังเดินถอนญาติอยู่ริมห้วยเพื่อเตรียมจับปลา
นายอุทัยก็เดินเข้ามาทักแล้วก็บอกว่าเออเนี่ยมาจับปลาเหมือนกันเลย
แล้วจากนั้นนายอุทัยก็เดินลงไปในลำห้วย
ระหว่างนั้นเนี่ยตัวเขากับนายอุทัยก็ยืนหาปลากันอยู่คนละฝั่งคลองค่ะ

สักพักหนึ่งได้ยินเสียงนายอุทัยตะโกนร้องขอความช่วยเหลือค่ะ
ก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นพอหันไปเนี่ย เห็นสภาพปลาหมออยู่ในปากของนายอุทัย
แล้วก็เห็นว่าปลาเนี่ยมันกำลังดิ้นไหลลงไปในคอแล้วครึ่งตัว
มีเลือดไหลออกมาทั่วปากด้วย
เพราะว่าคือครีบปลามันคมมันก็บาดเข้าไปนะคะ

ขึ้นฝั่งเลยแล้วก็เรียกให้ชาวบ้านช่วยกันพาไปส่งโรงพยาบาลปากพลี

คนเราเวลาขาดอากาศหายใจนะนาทีเดียวก็ไม่ทันแล้วนะคะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเพราะการรู้เท่าไม่ถึงการที่

เพราะว่าคนหาปลาจะรู้กันดีเลยนะคะว่า
ปลาหมอเนี่ยค่อนข้างอันตรายถ้าโดนครีบของมันเนี่ยบาดเจ็บได้
คาปากมันแหละมันจะกินมันมันเอาปลาหมอเข้าปากไหม เดี๋ยวเขาเอง หันไปไปไงล่ะทีนี้ โอ้ยปลาหมอต้นสั่งตายพอปลาหมอนี่วะ โอ้โหปลาหมอ โอ้โหสี่ มันยาวดิสามนิ้วมันยาวเกือบดิ แต่ตัวตัวไม่ใหญ่หรอกแต่มันยาว
เขาไม่มีถุงหลานใช่ไหมเขามีถุงแล้วปลายตรงเขา
มืออยู่อีกตัวตัวใหญ่ กัดกึ๊บ
เข้าปากเรียบร้อยเลย เอาห้ามไม่ทันแล้ว
เอามองหลัง

คือถ้าฟังจากคนนี้เล่านะ

แต่ถ้าเกิดว่าเอาทางของขวาง

ซึ่งในแพทย์สัญญาอุ่นสุขแพทย์เฉพาะทางโสตศนาสิกแพทย์
ก็คือหูตาคอนะคะหูตาคอจมูกเนี่ยนะ
โรงพยาบาลนครนายกเขาก็บอกถึงการประถมพยาบาลเบื้องต้น
ในการช่วยเหลือผู้ปฐมพยาบาลเออขออภัยผู้ประสบเหตุปลาติดคอ
คือหนึ่งให้สังเกตก่อนเลยว่าปลาที่หลุดเข้าไปในปาก

จากนั้นหาครีมมาคีบหรือว่าดึงตัวปลาออกมา
ใช้คำว่าทันทีนะคะต้องเอาออกมาทันที
เพราะถ้าปล่อยไว้ปลาที่ยังมีชีวิตอยู่มันจะดิ้นเรื่อยค่ะ
แล้วมันก็จะยิ่งไหลเข้าไปในหลอดลมและทำให้เกิดภาวะขาดอากาศหายใจ
แต่ถ้าไม่สามารถดึงตัวปลาออกมาได้จริง
ให้จับคนไข้นอนหงายในแนวราบและตะแคงซ้ายขวา
พร้อมรีบนำส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุด
แพทย์สัญญาบอกด้วยนะคะว่าเคยเจอคนไข้ประสบเหตุแบบนี้เหมือนกัน
ปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้าแต่เคราะห์ดีมากมากเพราะว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นเนี่ย
คนไข้อยู่ใกล้โรงพยาบาลค่ะเลยรักษาได้ทันคือเจาะคอเลย
แล้วก็ใช้เครื่องมือส่องเข้าไปในปากและคีบตัวปลาออกมาได้อย่างปลอดภัย
แต่ว่าในกรณีของนายอุทัยเนี่ยไม่ได้โชคดีแบบนั้น
ก็เป็นเรื่องที่แบบมันเกินจะคาดเดาว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะเนอะ
ไปจับปลาแล้วต้องข้าวไปแล้วมันก็เข้าไปในคออย่างนี้นะฮะ
คืออารมณ์นะเป็นความคิดนะตอนนั้นว่ามีปลาอีกตัวถ้าไม่รีบเดี๋ยวมันไป
ก็เลยเอาไงดีเอาข้ามไว้ก่อนละกัน
เพราะหลายครั้งนะคุณผู้ชมลองนึกสังเกตดูเวลามือไม่ว่างเราก็ใช้ปากคาบของอะ
คาบเงินบ้างคาบปากกาบ้างคาบอะไรต่างนานา นะฮะ
ต้องระวังกันด้วยแล้วกันนะครับ